สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับมาเจอกับพวกเราทั้งสามคนแบบนี้นะ
จะบอกเลยนะพวกเราในวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอน

นี่ใช่ของรางวัลวันนี้หูเราแจกมากมาย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะแจกกันแค่

อยากจะได้จริงเลยครับคุณผู้ชม
นี่ฮะถ้าใครอยากจะได้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยต้องติดตามเลยนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์เลย
จันทร์ถึงวันพฤหัสนี้ครับแค่ตอบคำถามไลน์ของเราว่า
คุณเนี่ยชอบคู่กัดสะบัดข่าวของเราเพราะอะไร
โอ้โหคำถามง่ายแค่นี้นะฮะ
ส่งมาเลยครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้หูฟัง
เดี๋ยวเราประกาศผลผู้โชคดีในวันศุกร์นี้เลยนะฮะ
ส่งไลน์มาได้ตลอดทั้งรายการเลยนะครับ
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับแค่ตอบมาง่ายผ่านทางช่องทางไลน์
จะไปยากอะไรบอกกันหน่อยว่าคุณดูเนี่ยนะฮะ
ชอบดูพวกเราเนี่ยเพราะอะไรกับรายการคู่กัดสะบัดข่าว
เดี๋ยวเราจะสะสมเอาไว้สะสมคำตอบของคุณผู้ชมเอาไว้นะฮะ
แล้วคำตอบไหนที่โดนจิตโดนใจพวกเรารวมไปถึงทีมงาน
เราจะมอบรางวัลให้ในวันศุกร์
วันศุกร์จะเป็นวันตัดสิน ใช่
รอลุ้นกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ส่งกันเข้ามาได้

แล้วก็อย่าลืมนะอันนี้ย้ำหลายทีแล้วแต่บางคนนะ
เพิ่งจะเป็นเพื่อนกันแต่ก็ต้องรีบนะ

มาเรื่องนี้กันหน่อยบอกกันให้ได้รู้เอาไว้เพราะบางคนไม่ทราบเรื่องของ กฎจราจร
วันนี้ห้ากันยายนมีปรับเปลี่ยนเรื่องกฎหมายจราจรเยอะ
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นกฎที่ใช้นานแล้วแต่เขาจะบังคับใช้อย่างจริงจัง
ไปดูว่ามีกฎอะไรบ้างนะครับ
อย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องของเบลต์หรือว่าไอ้เข็มขัดนิรภัย
ที่มันมีติดที่นั่งทุกที่นะ
ทั้งเบาะหน้าก็มีเบาะตอนกลางก็มีและเบาะหลังก็มีด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องเขาจะบังคับใช้อย่างจริงจังแล้วนะครับ
เพราะว่าแนวทางปฏิบัติของกฎหมายจราจรใหม่เนี่ยได้ออกกฎบังคับใช้ที่น่าสนใจออกมา

อย่าลืมอย่าลืมวันนี้วันสำคัญเขาบอกว่า
เป็นวันแรกนะครับที่บังคับใช้กฎหมายการคาดเข็มขัดนิรภัยแบบจริงจังในรถส่วนบุคคล
พูดง่ายคือถ้าที่นั่งตรงไหนมันมีเบลต์อยู่มีที่คาดเข็มขัดนิรภัยอยู่คาดเลยฮะ

ตรงที่นั่งคนขับต้องคาดอยู่แล้ว

แล้วนั่งด้านหลังไอ้ที่ช่องเล็กแคบอย่างนั้น
แล้วถ้านั่งเนี่ยมันไม่มีเข็มขัดนิรภัย

แต่ว่ารถตู้ผู้โดยสารเนี่ยที่มีหลายๆที่นั่งเนี่ย
ต้องคาดหมดนะครับคุณจูด้งครับ
แล้วก็หากเป็นรถกระบะสี่ประตูเนี่ย

ส่วนที่นั่งท้ายรถกระบะก็อนุญาตให้นั่งได้
ในจำนวนที่เหมาะสมและก็ปลอดภัย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้กำหนดมานะว่านั่งได้เท่าไหร่
นั่นไงกำลังจะถามเพราะว่าไอ้กระบะเนี่ยส่วนใหญ่เราเห็น
คนก็ไปนั่งกันบ้างแล้วเราก็บอกว่ามันผิดกฎหมายมันไม่ดีมันอันตราย
ยิ่งช่วงสงการ โอ้นั่งกันแน่นเลยค่ะ
เคยมีออกมาเตือนว่าช่วงสงการห้ามนั่งกันผิดกฎหมาย
เป็นประเด็นดามงดราม่ากันไปตอนนี้เขาก็อรุมอร่วยอยู่ประมาณว่า
ถ้าจะไปนั่งกระบะตรงนั้นเนี่ยนะไอ้ท้ายเนี่ยนะ
ขอให้นั่งแบบจำนวนที่ปลอดภัยแล้วไม่นั่งรถผล
ให้นั่งให้เรียบร้อยอย่าไปนั่งตรงขอบนะประตูด้านหลัง
พิงแบบนี้ไปเกิดมันชำรุดชุดโทรมมาอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
หงายเงิบ อีกอย่างหนึ่งใครที่มีลูกเล็กแล้วต้องนั่งในรถห้องโดยสาร
ต้องมี ต้องมีคาซีสเออกำหนดนะห้ากันยาดิฉันนี่ท่องมันตั้งตลอดเลย
เพราะว่าเป็นคนที่มีลูกสองแล้วส่วนนู่นอีก
ก็ลูกสองเหมือนกัน ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง เอาลูกสอง ลูกหนึ่ง
แต่ไม่นับว่าเมียเท่าไหร่ ครับ เอาวุ่นวายแล้วงานนี้
เอาเป็นว่าตอกย้ำกันตรงนี้เรื่องของกฎหมายจราจรขับขี่กันปลอดภัย

เพราะฉะนั้นอยากจะฝากเตือนเรื่องนี้ฝนตกน้ำท่วมขับเบาหน่อย
ไม่งั้นถ้าขับแรงนะโอ้โหมันกลายเป็นคลื่นคลื่น
คุณลุงคนนี้ในคลิปเนี่ยดูแล้วเป็นประเด็นเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมดูสิครับแหมมาเป็นคลื่นมาเป็นคลื่น
เนี่ย โอ้โห ไม่ได้คลื่นซัดฝั่งแต่คลื่นซัดคุณลุงคนนี้ค่ะ
ครับ เกือบล้มนะ เกือบล้มเลยนะเอาเข้าใจรีบ นึกว่าอยู่บางแสน นะ
แต่รีบผิดที่ผิดทางหรือเปล่า โอ้โหเล่นลุยน้ำมาอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
น่าสงสารคุณลุงนะแล้วก็น่าเห็นใจคนในชุมชนที่เจอน้ำท่วมขังแบบนี้
วันก่อนฝนมันตกหนักเอาจริงมันก็ตกหนักมาหลายพื้นที่
นะน้ำท่วมขังหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ตรงนี้ระดับน้ำมันสูงพอสมควรเอาพูดง่าย
มิดหน้าแข้งเกือบถึงหัวเข่า ก็เป็นฟุตอะค่ะ
รถหลายคันเขาก็ไม่กล้าขับผ่านแต่รถเก่งคันนี้กล้ามา
แล้วก็กล้าจะขับเร็วด้วยแต่บางทีผมเข้าใจรถเก๋งที่แบบว่าบางทีโหลดเตี้ยหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะ
ครับเขาพยายามที่จะขับให้มันเร็วหน่อยอืม
กลัวน้ำมันจะไหลเข้าห้องเครื่องเดี๋ยวมันดับคาที่อันนี้เข้าใจได้
แต่นี่มันเขตชุมชน นี่ไงมันก็เลยเป็นปัญหาไงคะ
จะขับเร็วก็ไม่ได้ขับช้าเดี๋ยวรถก็พังอีก
ก็ฝากเตือนทั้งสองฝั่งแล้วกันเนาะทั้งคนที่เดินอยู่ก็ต้องระวังด้วย
ขณะเดียวกันคนที่ขับรถต้องฝ่าน้ำท่วมแบบนี้อืม

เพราะอะไรรู้ไหมตามกฎหมายมันผิดนะครับแบบนี้เนี่ยยังไง
เจอกฎหมายจราจรที่เขาว่ากันว่าขับรถเหยียบน้ำกระเด็นใส่คนอื่น
มีโทษนะ ทำเล่นไปมันมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพัน ถึง ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ซีเรียสนะเนี่ย
โหดเหมือนกันนะ ทีนี้สำหรับคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บอกอันดับแรกนะ
จดและจำทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุไว้จะถ่ายเป็นภาพนิ่งเป็นคลิปวิดีโออะไรก็ได้แล้วไปแจ้งความกับตำรวจ
อย่างคลิปนี้มองไม่ทันนะน้ำบัง น้ำ เออก็ต้องตาไวนิดนึง น้ำบังหมดเลย
แต่ก็เข้าใจบางทีคนขับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อะไรที่มันพอแบบผ่านไปได้ก็ผ่านไปแต่ถ้าเดือดร้อนจริงเนี่ย
คือเว็บของกรมอุตุเขาบอกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
อย่างที่จังหวัดระยองลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเขากำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดี
พายุฝนมาต้องลุกหนีกันหมดเลยค่ะ
ประกาศมาฉบับที่สี่แล้วนะคะคุณผู้ชมบอกว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย
และมีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน
มีผลกระทบวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายนนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะก็ต้องเตือนทุกภาคเลยล่ะ
เหนืออีสานกลางตะวันออกภาคใต้รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันเอาไว้ด้วย
ก็ติดตามข้อมูลทั้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาและรู้ก่อนร้อนหนาวทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยนะคะ
ครับโอ้ยฝนตกอีกแล้วเหรอสัปดาห์นี้

ไม่แห้งเลย ค่ะ

คุณผู้ชมครับช่วงนี้เห็นบอกเขาบอกว่ามีข่าวเขาแชร์กันมาว่า
โอ้โหมีคนให้เงินกู้ถึงห้าแสนบาทประกันโควิดนะฮะ

จริงหรือเปล่าดูกันสักนิดหนึ่งครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตามที่มีข้อมูลเผยแพร่เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง
บสยหรือว่าบริษัทสินเชื่อเงินสู้ภัยโควิดเนี่ยนะฮะ
งบเงินถึงห้าแสนบาทเยอะนะฮะ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ก็ได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
เขาพบว่าโอ้โหข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นข่าวเท็จนะฮะ

นะฮะเพราะทางบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม
หรือว่าบสยกระทรวงการคลังเนี่ย
เขาบอกว่าไม่มีนโยบายให้กู้ยืมเงินนะฮะ
หรือให้บริการค้ำประกันสินเชื่อผ่านทางเฟซบุ๊กฉุกเฉินเด็ดขาด
แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารจากบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม
หรือว่าบสยกระทรวงการคลังได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
นี่นะฮะเราก็ต้องเช็คก่อนสักนิดหนึ่งก่อนที่จะแชร์อะไรนะฮะ
คือมันก็ไม่ได้มีแค่ทางบสยเนี่ยนะ
มันมีมากมายหลายหน่วยงานหลายองค์กรที่โดนเอาไปแอบอ้าง
ให้กดตามลิงก์จิ้มตามลิงก์ไปแล้วเดี๋ยวมันจะดูดพวกข้อมูลข้อมูล

ให้กับหน่วยงานที่น่าเชื่อถือจริงนะ
ขอบคุณด้วยนะคะที่นำมาแชร์กันตรงนี้เนาะ
อีกเรื่องหนึ่งอยากจะเตือนกันสำหรับ

เล็กอาจจะแค่ประมาณสักห้าขวบสิบขวบ
นี่ก็ถือว่าเป็นลูกที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว

คุณพ่อคุณแม่ไปแวะจอดรถที่ปั๊มน้ำมัน

ลูกชายก็เลยยังอยู่ที่ปั๊มค่ะ หนูชื่อก้าวเหรอลูกแล้วคุณพ่อชื่ออะไรลูก พ่ออามพ่ออามแล้วคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ลูก แม่แตนแม่แตนกับพ่ออาร์มนะครับ ถ้าดูไลฟ์สดของเรื่องจริงนครนายกอยู่นะครับ คุณลืมลูกไว้นะครับ ที่ปั๊มปตทนะครับ ตอนช่วงเวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดนะครับ น้องร้องไห้ไม่หยุดเลยนะครับ ตอนนี้พนักงานกำลังให้น้องเล่นของเล่นนะครับ พนักงาน แม่แตน
ของเล่นอยู่นะครับช่วยแชร์ออกไปหน่อยนะครับ คุณคุณชิสาเขาเขาเขาตามใครนะ พ่ออาร์ม ค่ะพ่ออาร์ม พ่ออาร์มแต่ว่าไม่ใช่พ่ออาร์มชนะนะ
เอาชื่อจริงด้วยนะวันหลังเอาชื่อเล่นไปคนอื่นชื่ออาร์มตกใจหมดเลย
เออคุณก็อย่าเพิ่งร้อนตัวไปถ้าคุณไม่มีลูกก็อยู่นิ่ง

เอ้าแต่เรื่องนี้พ่ออามกับแม่แตน เป็นพ่อ กับแม่ของน้องคนนี้ชื่อน้องก้าวค่ะ ครับ
น้องก้าวเนี่ยหลงอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดนครนายกนะคะ
ทางเพจเรื่องจริงนครนายกมาเห็นก็เลยไลฟ์บอก
ไปสำหรับแฟนของแฟนเพจเนี่ยเผื่อที่ใครรู้จะได้มารับน้อง
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าที่ตำบลพรมมณีนะคะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาก็เล่าให้นักข่าว
หรือให้คนที่เขาอยู่ในพื้นที่บอกฟังว่า
ก็คิดว่าน่าจะพัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่
ก็เลยพาน้องมานั่งในร้านเอาขนมให้ กิน พยายามปลอบ ใจน้องแม่ หนูบอกว่าจะกลับบ้านบ้านอยู่ที่ไหนลู
แต่น้องก็ยังร้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เขาก็เลยมาไลฟ์ประกาศตามหาพ่อแม่
ไม่นานนะคะช่วงประมาณสักแปดโมงครึ่ง
พ่อแม่ก็กลับมารับน้องก้าวไป
โอ้โหนี่ก็ใช้เวลาจากเจ็ดโมงถึงแปดโมง

เพื่อพอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันเนี่ย
ก็จะเห็นว่าหลังจากที่แม่ของน้องก้าวได้ไปเข้าห้องน้ำครับ
นี่ฮะ ช่วงนี้กำลังไปเข้าห้องน้ำเลยตัวคุณแม่มาแล้ว
คือไม่นานหรอกฮะน้องก้าวที่นั่งอยู่บริเวณเบาะหลังเนี่ย
ก็เปิดประตูลงมาอ่าแล้วก็วิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อ
จากนั้นครับก็วิ่งย้อนกลับไป
แต่ว่าคาดว่าน้องเนี่ยอาจจะจำตำแหน่งรถที่อยู่ไม่ได้นะฮะ

เดี๋ยวรีบกลับมา

นี่แม่อยู่ไหนแม่จ๋าเนี่ย
โอ้โหหนามันใจแป้วเหมือนกันนะฮะ

แล้วน้องเนี่ยเดินร้องไห้ไปที่ร้านสะดวกซื้อครับ
แล้วคุณแม่เนี่ยก็ไม่คิดว่าลูกจะลงจากรถไปครับ

เอออยู่ เบาะหลังอะเนาะก็เลยขับออกไปพอทำ ธุระเสร็จ

เช็คนะคือคุณแม่น้องก้าวนะ
คุณแม่น้องก้าวให้ข้อมูลบอกว่าก่อนที่แม่จะลงจากรถเนี่ย
เห็นแหละว่าลูกชายนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เบาะหลัง

นะคะคุณแม่ก็อะสบายใจแล้วลูกอยู่นี่ไม่ได้ไปไหน
แต่พอขากลับขึ้นมานะคะคุณแม่บอกว่ายังได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่

มักจะดูแบบว่าเป็นพวกคลิปวิดีโอยูทงยูทูป
ทิ้งไว้แม่บอกได้ยินเสียงแหละแต่ลองเรียกชื่อดูหน่อยไหม
ก็เรียกน้องก้าวน้องก้าวแต่ลกไม่ตอบนะไม่มีเสียงตอบ
แต่แม่ก็คิดว่าคงปกติแหละเล่นเพลินจนไม่ได้สนใจคุณแม่ไง

จนขับรถไปถึงบ้านเตรียมเข้าไปทำค่ากับข้าวในห้องครัวค่ะ
ทีนี้ปกติแม่บอกว่าส่วนใหญ่ลูกชายอะเวลาเข้ามาบ้านเนี่ย
จะตามเข้ามาหลังจากที่นั่งรถมาด้วยกันใช่ไหม
แต่นานสองนานก็ไม่เห็นลูกตามมาสักทีก็เลยไปดูปรากฏไม่เจอลูกในรถแล้วอะ
นี่ฮะซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับเพื่อนเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาบอกว่า
พร้อมทั้งขอบคุณคนที่ช่วยเหลือไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์สำคัญนะคะที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
อาจจะจากความไม่ได้ตั้งใจแหละแต่ว่าถ้าเห็นเรื่องนี้แล้วก็ต้องมาเช็คกับตัวเองอีกทีนึง
สมมุติพาลูกพาหลานไปยังอยู่กันหนูไหมแล้วไม่ใช่ลูกหลาน
บางทีผู้สูงอายุหรือจริงสมาชิกในรถก็แล้วแต่

บางทีต้องเช็คเอาจริงนะเวลาไปกันเยอะ
เยอะ ถูกค่ะว่านั่งกันครบอยู่หรือเปล่า
เป็นอุทาหรณ์นะ ไม่ได้ต่อว่าคุณแม่อะไรนี้นะมันเป็นอุทาหรณ์มันพลาดกันได้จริง

เหมือนผมตอนเด็กแม่พาไปเล่นบ้านบอลแล้วเราก็เล่นจนเพลินแล้วลุกขึ้นมาจากบ้านบอล
ไอ้บันแบบเยอะนะไม่เจอแม่ กลับบ้านเองถูกแม่เสียใจดิอุตส่าห์ไปทิ้งยังจะกลับมาถูกอีก เออยังไงล่ะ
แม่ทิ้งขนมเศษขนมปังหรือก้อนหินไปหรือเปล่า

แต่คุณมาเองได้คุณนี่อัจฉริยะจริงทำไมทุกวันนี้กลับบ้านไม่ถูกฮะ
คุณผู้ชมครับไปที่สมุทรปราการมีผู้ปกครองเข้ามาแจ้งความเอาไว้
ลูกสาวลูกสาวถูกกระทำอนาจารย์
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ต้องไปติดตามนะครับ
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงชั้นป หก
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรประการจำนวนสองราย

เพื่อแจ้งความกับทางตำรวจสภบางเสาทงเลยนะฮะ
ให้ดำเนินคดีกับนายมณ์เทียนเหมืองทอง

ในข้อหากระทำอนาจารย์เยาวชนอายุไม่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ผู้ปกครองของเด็กหญิงเขาเล่าแบบนี้ฮะว่า
เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นครูประจำชั้นโทรมาบอกว่าลูกสาวถูกพานโรงกระทำอนาจารย์
โอ้โห คนเป็นพ่อเป็นแม่ตกใจสิครับ

คุณพ่อนะเค้นถามจากลูกสาวเลยนะ
ลูกสาวยอมรับว่าถูกอนาจารย์จริง

ในวันเกิดเหตุฮะโรงเรียนหยุดเรียนครึ่งวัน
พานโรงคนก่อเหตุเขาขับรถรับส่งของโรงเรียนไง
แล้วก็ไปส่งนักเรียนตามบ้านต่าง
จนสุดท้ายเหลือลูกสาวของผู้เสียหายเพียงลำพัง

เขาบอกอย่างนี้นะมีไปกอดไปหอมนะ
แต่เด็กสาวคนนี้เขาพยายามขัดขืนแล้ว

นี่จากนั้นยังไงต่อพาโลงคนนี้ไปซื้อเบียร์มาดื่ม
ก่อนที่จะส่งลูกสาวคนนี้ไปที่ บ้านของผู้ปกครอง โอ้โฮ
เนี่ยค่ะแล้วน้องก็ยังบอกอีกว่านอกจากนี้นะยังส่งข้อความมาคุยด้วย
แรกนะเป็นลักษณะเหมือนถามถ่ายเนี่ยไม่หิวเหรอกินอะไรหรือยัง
อยากกินอะไรล่ะนะคะแต่หลังมาเนี่ยข้อความที่แชทกันเริ่มเป็นในทางชู้สาว
เห็นไหมหลับฝันดีนะคิดถึงนู่นนี่นะคะบางครั้งเนี่ยก็จะส่งคลิปเสียงมาให้
พยายามที่จะคอหานักเรียนหญิงอีกหลายคนด้วยนะคะ อ่านี่นี่นี่เห็นไหม
ส่วนนักเรียนหญิงอีกรายหนึ่งอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะเขาบอกถูกพานโรงคนเดียวกัน
จับมือแล้วก็ลูบหน้าผากบริเวณหน้าผากนะคะตอนที่นั่งอยู่บนรถตู้
แล้วก็เอ่ยถามบอกว่าเป็นรอบเดือนแล้วยัง เด็กตกใจสิ ฮะ
มาถามอย่างนี้กับเด็กสาวเด็กผู้หญิงยังไงน้องก็เลยกลับมาเล่าให้ผู้ปกครองฟัง
ทีนี้ผู้ปกครองมาคุยกันเลยค่ะผู้ปกครองของเด็กหญิงผู้เสียหายทั้งสองคน
บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนี่นะทางโรงเรียนก็ให้ผู้ปกครองไปเจรจาขอให้จบเรื่อง
เพราะเกรงว่าจะกระทบชื่อเสียงของโรงเรียน ครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนรับปากว่าจะไล่พันลงคนนี้ออกไปแต่กลับไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
จนกระทั่งวันหนึ่งพระองค์คนนี้กลับมาที่โรงเรียนในสภาพเมาเหล้าโวยวายข่มขู่ครูนักเรียน
หวาดกลัวกันไปหมดผู้ปกครองเห็นแบบนี้เลยยิ่งไม่สบายใจค่ะ
เขาก็เลยรวมตัวกันมาแจ้งความใช่ไหม
แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าหากมีการสืบสวนนี่นะน่าจะมีนักเรียนหญิงคนอื่นตกเป็นเหยื่ออีกนะคุณ
เอาล่าสุดนะครับนายมนเทียนนะฮะได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.บางเสาธงแล้วนะ
เจ้าตัวว่าอย่างนี้ยังคงให้การปฏิเสธแล้วก็อ้างว่าเด็กน่ะไม่อยากลงเอง
แล้วไอ้ที่ข้อกล่าหาที่บอกว่าไปกอดไปหอมเด็กนี่ยังไง
แต่ยอมรับว่าขับรถไปส่งนักเรียนเนี่ยออกนอกเส้นทางจริง คำถาม คือขับรถขับรถออกนอกเส้นทางทำไม เออจากนั้นนะฮะตำรวจก็คุมตัวนายมนเทียนไปชี้จุดก่อนที่ขับรถพาไปออกนอกเส้นทางเนี่ยตรง ไหนบ้าง อ้าว ทำไมอะ เออ ค่ะ
หลังจากนี้นะฮะจะเชิญตัวเด็กนักเรียนเนี่ย
พร้อมกับนักสหวิชาชีพมาร่วมกันสอบปากคำ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ฉันได้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณพันโรงคนนี้
เขาบอกว่าออกข่าวแบบนี้ผมก็เสียหายสิ

เขาบอกมาแบบนี้ยังไงก็ตาม
ไม่มีใครอยากจะกล่าวหาใครแน่นอน
เราก็ต้องนำเสนอให้ทุกฝ่ายถูกต้องเป็นธรรมอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องว่าไปตามจริงนะคะ

ก็เข้าใจที่พยายามพูดมาแบบนี้นะว่าต้องการความเป็นธรรมอะไรแบบนี้
แต่คำถามมันเกิดขึ้นไงว่าแล้วขับออกนอกเส้นทางทำไม

ก็คงต้องอาศัยการสืบสวนสอบสวนต่อไป
ถูกต้องครับ ค่ะ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราได้ยินข่าวว่า
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเด็กเอ่ยผู้สูงอายุเอ่ย
เสียชีวิตกระทันหันจากโรคหัวใจบ้าง

วันนี้เราเลยมีเคล็ดลับแล้วก็วิธีง่ายมาฝากครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์
ซึ่งเผยแพร่ในครั้งแรกครับในช่วงต้นสัปดาห์นี้
ระบุว่าเขาบอกว่าชาดำอุ่นครับสักหนึ่งถ้วยเนี่ย
นอกจากจะช่วยเพิ่มพลังใจในการทำงานแล้ว
อาจส่งผลดีต่อร่างกายครับ
ชนิดที่ว่าลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตลงได้อีกด้วยนะครับ

นี่ฮะเขาบอกว่าเขาศึกษาเนี่ยเขาพบว่าผู้ที่ชอบผู้ที่ดื่มชาสองถ้วยขึ้นไปทุกวันเนี่ย
มีโอกาสที่จะลดความเสี่ยงการเสียชีวิต จากโรคหัว้ ใจ นะหลอดเลือดโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองด้วยนะครับ โอ เออ โอ้
สาเหตุที่ช่วยลดความเสี่ยงต่างเพราะอะไร
ก็เพราะว่าชาเนี่ยเขามีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพครับสามารถลดความเครียดแล้วก็การอักเสบซึ่งเป็นการป้องกันสุขภาพทางหัวใจได้ด้วยนะครับ
คือดื่มชาเนี่ยนะมันลดเครียดได้เหรอ

นี่ไงผมก็ดื่มชาเป็นประจำเลย
อืมไม่ฮะชาผมไม่มีไข่มุก

ผมเย็นเชียบ ก็คือเป็นฟองด้วย ตอนเย็นๆผมจิบเป็นประจำเลย
ไม่น่าใช่ชาที่ดิฉันเคยกินแล้วล่ะ ชาอะไรมีฟองชาบูด

การคุณนี่แบบร้อนตัวมากคุณชนะแล้วไม่มีใครบ้าอะไรคุณเลยนะ
ผมเป็นคนชอบพูดเสียงดังอย่างนี้อยู่แล้ว
จ้า เตือนกันแบบนี้ข้อมูลดีอย่างนี้ก็นำมาฝากกันเนาะ
มาดูเรื่องความน่ารักของเพื่อนวัยเรียนกันบ้าง
หนุ่มเห็นสาวติดฝนอยู่มาไม่ได้ทำยังไงดีอะ
กางร่มเลยเดินข้ามไปหาไปรับสาวกลับมาจะรับแบบไหนไปดูกัน
ดีมากเลยไอ้หนุ่ม คือกลัวสาวจะเปียก ก็เลยถือร่มไปรับสาวคนนี้ ครับ
ก็พูดคุยเจรจากันอยู่พักใหญ่ ค่ะ
เธอฝนมันตกเห็นไหมนี่

แล้วก็ถ่ายรูปเลยรอเลยประทับใจมากหนุ่มจะมารับไง

ถ้าแบบนี้ไม่ต้องกางร่มมารับก็ได้
เปียกเท่าเดิมให้เดินไปเองง่ายกว่า
บ้าบอ อย่างนี้เขาก็เปียกกันที่ โอ้ย

น่ารักมากเห็นก็ขำอะนะคะ

ยังมีโอกาสต่อไปไหม
ที่จะต้องได้คบหากันเนี่ยเนาะ

เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดของพ่อบ้านใจกล้าครับ

ไม่สนเลยว่าเมียจะกลับมา

เมียเมียเมียมาโอ้ยเมียจ๋า

วิ่งไปเลยไม่ต้องมา bye bye แล้วก็เปิดมารอดแล้วคุณจูด้ง คุณเคยทำอย่างนี้ไหมเนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะ ครับ อุ้ยอาจจะทำก็ได้ เพราะเห็นตัวอย่างละ แนวทาง เฮ้ย โอ้ย นี่ชี้โพรงให้กระรอกแล้วนะคุณชนะ อย่าไปทำ
ไม่ดี เออ แล้วมือสั่นทำไม อะไรไม่ดีไม่ดีให้ดูขำๆเพราะนี่เป็นคอนเทนต์ขำๆ
แล้วเนี่ยนะอย่าไปทำตามเลยอะไรอะไรที่แบบว่า

เนี่ยไม่คุยกับดิฉันเลยอะ

แล้วแต่คุณ

กระทะนะฮะแล้วก็ผัดใส่ซีอิ๊วคณะหอมใหญ่
แล้วก็มาเติมใส่ท็อปปิ้งบนข้าวผัดด้วย
นะครับนี่นะฮะ อยากใส่อะไรก็ใส่เลยไข่ดาวกุญเชียงผักแล้วแต่เลย
ใช่ฮะนี่เห็นไหมไข่ดาวที่เจาะไข่แดงให้ดูด้วยโอ้โหน่ากินจริง ๆ เลย
นะครับขายถุงนะสามสิบบาทใครที่ผ่านไปผ่านมาลองกินแล้วกันนะฮะ
ไม่ได้มีแค่ข้าวนะเท่าที่เห็นมีเป็นเส้นหมี่
เออใช่เหมือนอารมณ์ผัดมาม่าอย่างนี้ไหมไม่แน่ใจ

ถ้าคุณเขียนเป็นดอเด็กก็จะอ่านอีกแบบนึง
เอาเป็นว่าไปตามดูแล้วกันของกินอร่อยมากมายนะคะคุณชนะ

ร้ายอะเนี่ยเป็นคนแบบไม่ดีอะ
คุณผู้ชมครับอยากรู้ไหมว่าทุเรียนเขาทำอะไรได้อีก

สกิดยิ้ม
กิดยิ้ม เฮ้ย

นี่มันช่วยสำหรับคนที่แบบเกาหลังเองไม่ถึงนะ
อไม้เกาหลังก็มีทำไมไม่ใช่

เออ เดี๋ยวเลือดไหมฮะ เออได้ทุเรียนมาก็เกามันซะเลย
อย่างที่จูด้งบอกมันจะได้เลือดเอานะ

เบา คือเป็นภูมิปัญญาเนาะ ภูมิปัญญาเกษตรกร ใช้ทุเรียนเกาหลังอาจจะจดปัญญาเป็นสินค้าโอท็อปก็ได้
ทุเรียนนี้นอกจากกิน เนื้อนุ่มเนียนแล้วเปลือกทำประโยชน์ได้แล้วยังสามารถ กินแล้ว เกาหลังได้

แต่ว่าคำเตือนห้ามเอาไปปลาหัวแบบที่คุณชนะทำ
เออไม่เอา ไม่ดี เกาหลังเสร็จก็มาถูข้างๆ ไม่ดี
กินไม่ได้แล้วทุเรียนนี้เน่าแล้วล่ะ
ไปดูสกิดยิ้มที่สองครับไปดูเรื่องของการหยุมหัวใครมีลูกเล็กต้องดูเลยครับ
โอ้โห มามาสิ มา นี่ดึงผมไม่พออันไงไงตีตี ตี นี่ อา มา โอ้โฮ
ดูมีเข่าด้วยเดี๋ยวมีเข่านี่นี่ แข้งขาต้องมา

เวลาเข้าไปใกล้นางจะชอบเอามือมาหยิก
หยิกแล้วไม่ปล่อยแล้วเล็บแหลมด้วย

ตัดเล็บหยิกซะโอ้โหหัวหนังหัวหนังถลอกหมดเลย

ธรรมดาเด็กก็อยากจะฝึกกล้ามเนื้อมือ

เด็กอย่างคุณชนะโตมาก็ยังชอบหยุมอยู่นะ
ก็ชอบเห็นขยุ่มขยำอะไรสักอย่าง
มันก็มีบ้างมันแล้วแต่อารมณ์บางทีนะ

มันเหมือนได้ปลดปล่อย

อ๋อแล้วไปแล้วไป

ปิดเบรกไปแบบเงียบคุณผู้ชมครับ

ช่วงหน้าอยากจะให้ดูสไลเดอร์

เพราะมันเด้อเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนาง

ว่าแต่มันจะโหดมันฮาขนาดไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

กับสไลเดอร์ยักษ์ทั้งโหดมันแล้วก็ฮาครับ
โอ้ ปึ้ง อึกอัก ถามคำดิ

เฮ้ยมันมีคนที่ชอบกีฬาโหดแบบนี้อยู่
มันคืออะไรเนี่ยคุณจูด้ง แค่ดูก็จุกแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นสไลเดอร์ยักษ์ครับที่เมืองดีทรอยด์
รัฐเม็กซิกันสหรัฐนู้นเลยฮะ

ชาวเน็ตเขาบอกโหไปเม้นต์กันตรึมเลย

เออใช่ไม่ใช่ คนละกันตึม

ที่โอ้โหกระดูกสะโพกเนี่ยหักแน่นอน

แหมโอ้โหเมื่อกี้ขอบคุณเอฟเฟกต์มากนะฮะ ครับ
แล้วก็ขณะที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าสไลเดอร์เนี้ย
ได้รับความนิยมกับวัยรุ่นมากเลยนะ
คือเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยเป็นข่าวดังเลย
หลายคนเนี่ยมาเล่นแล้วก็โอ้โหชนกันบาดเจ็บครับ

เพื่อเพื่อลดอุบัติเหตุนี่แหละครับ

แข็ง แต่ว่าล่าสุดเห็นบอกกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่ง

เออใครชอบความท้าทายเนอะ
แนะนำว่ารักษาสุขภาพให้ดีนะฮะ
ถ้าเป็นที่ประเทศไทยแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้น่าจะร้อนนะ

อันนี้เขามีค่าบัตรเข้าเล่นด้วยถูกไหม ค่าบัตรเข้าเล่นเนี่ยหนึ่งดอลลาร์ต่อครั้ง
เท่าไหร่ เฮ้ยค่าเล่นก็ไม่แพงสามสิบห้าบาทตกสามสิบห้าบาท
คุณจะเอาสามสิบห้าบาทไปเสี่ยงกับชีวิตคุณเนี่ยเหรอคะ?
มันแพงไอ้ค่ารักษาไง
ไม่คุ้มเลยแต่ว่าเอาล่ะนะมันก็เป็นกีฬาหรือว่าเป็นเครื่องเล่นที่ใครบางคนอาจจะชอบนะคะ
คุณผู้ชมครับติดตามกันด้วยหลังจบรายการของเรานะฮะรายการของพี่ชายผม
นี่เลยเปิดปากกับภาคภูมิวันแรกมาแล้วเล่าให้ฟังกันเลยกับวันแรกนะฮะ
โอ้โหแค่โปรยจัวหัวมาก็น่าสนใจแล้วนะ
ก็คือวันนี้มีอะไรคะ เป็นเรื่องของนี่เลยฮะเขาบอกว่าพ่อกับย่าใจสลายน้องเจ้าขาถูกทารุณสาหัสน้องพีพีดับปริศนา
มาตามล่าหาคำตอบกันนะฮะรายการนี้กับเปิดปากกับภาคภูมิจันทร์ถึงศุกร์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
วันนี้วันแรกย้ำกันตรงนี้นะครับ
แน่นอนจบรายการคู่กัดเจอกับพี่อุ๋ยอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะ
จะพาไปดูว่าบางทีการทำบุญการทำบุญเนี่ยนะบางทีมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไป

อาจจะมีมารผจญก็เป็นได้อ่ามันจะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับถามสองท่านรู้จักคำว่ามารพจนไหม

งั้นผมจะพาไปดูแมวผจญเป็นอย่างนี้ครับ
คนทำบุญแมวก็อยากได้บุญบ้างอะ แต่มันจะไม่ได้บุญนะดิไอ้เหงียวเอ้ย โอ้โห
จะได้มาแบบไปกวนพระท่านอะท่านกำลังแบบว่าโอ้โห ถูก ให้สินให้พร
กำลังฮาลาโอ๊ย เล็บดิเล็บจิกไปที่เท้าของพระท่าน

ซิบเลยท่านก็คงสถานอยู่พอสมควร
ที่บอกไปเห็นไหมคะของรางวัลข้างหน้า
ไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพงบลูทูธโทรศัพท์

แล้วก็เราลากันไปด้วยภาพน้องวัวสายแฟชั่นนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิรออยู่วันแรกตอนแรกจะเป็นอย่างไร

คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะค
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง